ความน่ารักน้องปัดเนี่ยพูดไปตั้งแต่ต้นรายการแล้ววันนี้เราจะมีความน่ารักของลูกดาราซุปตามาฝากกันด้วยนะ
แล้วถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนประจำเนี่ยแน่นอนได้เห็นกันตลอดสำหรับรายการบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
วันนี้มาเริ่มกันที่ลูกสาวคนสวยนี่น้องทาเรียค่ะสวยจริง
น้องเนี่ยตอนนี้อายุสี่ขวบแล้วแต่คุณดูความสวยเขาสิตามคุณแม่มาติดติดเลยเกิดมาพร้อมสายเลือดไทยผสมนะคะ
ก็ทำให้น้องทาเรียนี้นะคะดวงตาสวยคมพร้อมกับจมูกปากรับกับใบหน้าสวยมากเลย
โดยเฉพาะเวลาที่สาวน้อยคนนี้ค่ะแจกรอยยิ้มก็ยิ่งเพิ่มเสน่ห์มากขึ้นไปอีก
แววความสวยโดดเด้งมาขนาดนี้
ใครที่ลุ้นนะว่าสาวน้อยคนนี้จะตามรอยคุณแม่น้ำฝนเข้าวงการหรือเปล่า
ตอนนี้รอไปก่อนแล้วกันน้องยังเพิ่งสี่ขวบเนาะ
เพราะว่าคุณแม่เองก็ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้น
กลัวว่าลูกสาวจะกดดันอยากให้ลูกสาวใช้ชีวิตสบาย
ตามวัยเด็กธรรมดาไปก่อนตอนนี้น้องเรียนอยู่ที่ภูเก็ตนะ
น่ารักมากเลยนะคะน้องปาดมีใครอีกไหม
มีค่ะมีอีกคนนึงนะคะน้องลีอาค่ะวัยสี่ขวบนะคะ
ลูกสาวของคุณแม่เดบบี้นี่เองเดบบี้แบซูนะคะพี่เชอรี่
พี่เชอรี่เป็น เพลงฮิตเขาไงโถเอ้ย ไม่บอกให้แม่มาขอเออใช่ค่ะ
ฮิตแน่นอนนะคะกับท่าท่าเต้นของเขาด้วยนะท่าเกี่ยวขาในตำนาน
แป๊บเดียวนะคะพี่เดบบี้เขากลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งไปแล้วนะคะ
แถมยังส่งต่อความสวยเนี่ยนะคะไปถึงคุณลูกน้อยด้วยนะคะ
นี่เลยค่ะใบหน้าด้วยความที่แบบเชื้อสายลูกครึ่งอเมริกันสิงคโปร์นะคะพี่เชอรี่
ความเป็นอมวยหน้าฝรั่งเนี่ยแหละค่ะโอ้โหน่ารักมากมากนะคะ
ยิ่งตอนยิ้มเนี่ยค่ะสดใสมากนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณแม่เดบบี้นะคะก็ได้โพสต์ภาพที่ร่วมเฟรมกับลูกสาวนี่เลยนะคะ
คือเขาเนี่ยไปอยู่อเมริกามาแล้วเขาก็กลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่ภูเก็ตแล้วนะคะ
คือภาพสวยของคุณแม่กับคุณลูกเนี่ยโอ้โหเหมือนเหมือนพี่น้องกันอยู่เหมือนกันนะคะพี่เชอรี่
ตีคู่กันมาเลยเนาะ ใช่แล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเรามีคลิปมาฝากด้วยนะคะพี่เชอรี่ไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรคะหนูเจอริยาค่ะมีคนถามว่าจะให้น้องเข้าวงการหรือเปล่า
อันนี้ก็แล้วแต่เขาเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่บังคับนะคะ แต่ถ้าเขาชอบก็พร้อมสนับสนุนค่ะ
ก็ต้องลองดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่ติดตามและเอ็นดูครอบครัวเรา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกันแล้ว ขอบคุณค่ะ
น่ารักเนาะติดตามผลงานของแม่มาแล้วถึงคราวนี้เราก็ต้องติดตามผลงานลูกเขาไปต่อเนาะน้องปัด
ปิดท้ายกันที่ลูกสาวคนสวยคนนี้คุณผู้ชมค่ะน้องสโหน่ค่ะปีนี้แปดขวบแล้วเป็นลูกสาวคนโตของพ่อมอสปฏิภาณนั่นเอง
เรื่องความสวยโดดเด่นเนี่ยไม่เป็นสองรองใครคือตาเขาโตกลมมากเลยนะและสวยตั้งแต่เกิดเอาจริง
สวยตามคอนเซ็ปต์ความงามของสาวไทยใบหน้ารูปไข่อย่างนี้ตากลมโตคิ้วดกดำนะคะอุ้ยช่างปั้นจริงๆ
ช่วงนี้ใกล้จะโตเป็นสาวแล้วนะคะก็ฉายแววความสวยเด่นชัดขึ้นด้วย
แล้วก็มาพร้อมกับความสามารถพิเศษในเรื่องของการเต้นคุณผู้ชม
และใครที่ติดตามบ้านนี้น่าจะได้เห็นลีลาการแดนส์แบบสุดสเต็ปเลยนะของน้องสโหน่เนี่ย
ไม่เสียชื่อลูกสาวพ่อมอสนะคุณผู้ชมนะแล้วก็ต้องขอแวะแซวพ่อมอสนิดนึงนะว่า
ลูกสาวสวยขนาดนี้คุณพ่อน่าจะต้องเตรียมไว้หนวดเข้มไว้คมหนุ่มแล้วหรือเปล่านะ
เผื่อในอนาคตเนี่ยอีกสักสิบปีข้างหน้าเนี่ยนะคะ

คุณพ่อก็ต้องหน้าเข้มไว้ก่อนนะ